หยุดแค่นี้ ไม่มีอีกแล้วค่ะงานที่สี่นะคะ
ดิฉันก็ขอยืนยันว่างานนี้งานสุดท้ายของกำนันโต้ค่ะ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
รู้สึกดียังไงคือกำนัน มีกำนันคนเดียว นะฮะ
ที่ ที่ดูแลติตีผาติตีไปสอบครูจนบรรจุครูได้นะฮะ
ทิตีโทรมาหาผมพ่อ หนูจะไปสอบครู
ขอตังค์เติมน้ำมันหน่อย ผมก็บอกเฮ้ยมึงต้องไปต้องเปิดมาขนเยอะแยะ
ได้เลยมหรอกผมก็ว่างั้น แต่ว่าเขามีเขาคบกับกำนัน
กำนันก็พาไปสอบจนติดผมก็ขอบคุณกำนันแล้วก็ยกลูกสาวให้กำนันเลยขอบคุณครับ

ลำคอต้องคือต้นปีมาลงทุ่งนาในบ้านถึงสาวต้มใส่ไปบังคับเจอกันละมวยนักก็มี
ใจเอาใจใจใจ ใจใจ ใจ แม่สู้ผม แม่
คนวิ่ง